มาดูเรื่องของบุคคลอันตรายนะครับในพื้นที่สมุทรปราการนะฮะ
แถวซอยสุขสวรรค์แปดสิบหกนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
เพราะว่าไปก่อเหตุไล่ฟันชาวบ้านเขาจนบาดเจ็บไปสองคน
แล้วตำรวจบอกว่าโอ้โหประวัติผู้ต้องหาเนี่ย
คือก่อเรื่องก่อราวอยู่ตลอดนะครับล่าสุดนะครับ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับสพพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดจนบาดเจ็บสองคนด้วยกัน
ในซอยสุขสวรรค์แปดสิบหกชุมชนบัญชาอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อว่านายวิทยาปานอำพันธ์อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ถูกมิดดาบฟันเข้าที่มือทั้งสองข้างที่ขาขวาด้วยที่ศีรษะด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะนายวิทยาเนี่ยเย็บเข้าไปเนี่ย
โอ้โหรวมรวมแล้วเนี่ยสี่สิบสี่เข็มได้นะครับอีกคนนึงชื่อว่านายอนุชาติแทนสิริ
อายุสี่สิบเจ็ดปีบาดเจ็บถูกฟันเข้าที่แขนข้างซ้ายแล้วก็ฝ่ามือข้างขวานะครับ
นายนาธีหวานชิดพี่ชายของนายวิทยาหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับ
บอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องชายขี่จักรยานยนต์ออกมาจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อกลางซอยวัดคู่สร้าง ระหว่างทางที่ขี่รถผ่านกับ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าในหนึ่งนะเป็นผู้ชายชื่อในหนึ่ง ปรากฏว่าในหนึ่งเนี่ยก็อาการเนี่ยก็ดูแล้วมึนเมาแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเมาอะไรแต่ว่ามันต้องเมาอะไรสักอย่างแหละนะก็ขี่รถผ่านไป
แต่ปรากฏว่าในหนึ่งขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีม่วงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามมา
ถึงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวตรงหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็จอดรถเข้ามาจะใช้มีดฟันเลยนะฮะ
น้องชายก็ขี่รถหนี ในหนึ่งก็ขี่รถตามอีกแล้วในหนึ่งก็พุ่งเข้ามาทำร้ายโดยไม่พูดจาอะไรเลยนะครับ
ระหว่างนั้นมีนายอนุชาติที่ก็เป็นผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
นายอนุชาติก็เลยจอดรถเข้ามาห้ามไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย
แต่ในหนึ่งกลับใช้มีดฟันเข้าไปที่น้องชายและนายอนุชาติจนบาดเจ็บทั้งคู่แล้วก็หลบหนีไป

มันก็เลยบอกว่าทำไมเดี๋ยวกูฟันแม่งหมดเลยมีปัญหาอะไรกัน
พอคุยกันไม่รู้เรื่องมันเหมือนจะฟันแล้วก็เลยขึ้นรถหนีไปเลย
ไฟฟ้ารถมอไซค์ลุงอะลุงคนที่โดนฟันด้วยอีกคนนึงอะหนี
แล้วลุงเขาเลยบอกเฮ้ยหนูเอารถพาลุงไปตามรถหน่อย
มันขี่รถลุงไป มันมันก็บิดไปเลยไปไปรอแล้วก็เรียกพวกออกมาสองสามคนตรงนั้น
แล้วก็ดักปลาหินใส่น้องซายพาพาลุงซ้อนไป

ปลาหินแล้วน้องชายผมก็เลยล้ม

รถล้มเขาก็วิ่งเข้ามาฟันซ้ำ
ขณะที่นายอนุชาติแทนสุริเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บ

ก็คล้ายกับที่นายนาธีพี่ของผู้บาดเจ็บอีกคนนึงเล่านะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสามทุ่มนะครับ
ตอนนั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะออกมาหาของกิน

ระหว่างทางเนี่ยนะครับที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์สายตาก็มองไปเห็นในหนึ่ง
ซึ่งก็คือนายวิทยาที่บาดเจ็บกับนายนาธีพี่ของนายวิทยา
นะฮะ นายอรุชาติก็ตัดสินใจจอดรถแล้วก็เข้าไปบอกกับนายนาธีกับนายวิทยา
ว่าวัยรุ่นคนที่ถือมีดเนี่ยคือในหนึ่งรู้จักกันใจเย็นไว้ก่อน
อย่ามีเรื่องกันเพราะว่าเป็นคนในซอยเดียวกัน
พอบอกกับนายนาธีแล้วก็นายวิทยาแล้วนายอนุชาติก็หันไปคุยกับนายหนึ่ง
บอกว่าให้ใจเย็นเย็นสงบสติอารมณ์แต่ปรากฏว่าในหนึ่งไม่ฟังฮะ
ใช้มีดที่ถืออยู่เนี่ยเป็นมีดดาบเนี่ยฟันนายวิทยาไปก่อนเลย
นายวิทยาเนี่ยบาดเจ็บทั้งที่ศีรษะที่แขนที่ขา
ระหว่างที่นายหนึ่งกำลังทำร้ายนายวิทยานายอนุชาติก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปห้าม
แต่ถูกในหนึ่งฟันเข้าที่แขนจนบาดเจ็บเหมือนกัน
ก่อนที่ในหนึ่งจะวิ่งไปที่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไป
แต่ไม่ใช่รถจักรยานยนต์ของนายหนึ่งนะขี่รถจักรยานยนต์ของนายอนุชาติที่มาห้ามอะ
เขาจอดเสียบกุญแจคาไว้สตาร์ทรถแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปเลย
รถของตัวเองเอาไว้ในที่เกิดเหตุนายอนุชาติก็อยากได้รถคืนนะครับ
ก็เลยบอกนายนาธีพี่ชายของนายวิทยาที่ตอนนั้นก็นอนเจ็บแล้วถูกฟันไปเยอะเลย
ให้ช่วยขี่รถตามในหนึ่งจะได้ช่วยกันจับตัวส่งตำรวจด้วย
นายนาธีกับนายอนุชาติก็ บอกนายวิทยาว่าให้นอนรออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยนะครับ
แล้วทั้งคู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามในหนึ่ง ไล่ไปได้สักห้าร้อยเมตรตามทันนะฮะ
ในหนึ่งก็จอดรถ ลงจากรถมาจังหวะนี้ครับ นายอนุชาติรีบวิ่งเข้าไป
เพื่อที่จะต่อว่าในหนึ่งแล้วก็จะเอารถจักรยานยนต์คืน
แต่ถูกฟันอีกฮะ จนบาดเจ็บอีกนะครับแล้วในหนึ่งทีนี้วิ่งหลบหนีไปเลยครับ
เห็นเขาจะมีเรื่องกัน แล้วไอ้เด็กคนที่จะมีเรื่องเนี่ยคนนั้นผมรู้จักอยู่
ชื่อในหนึ่งผมก็ห้ามบอกให้เลิกกันเลิกกันแต่ตอนที่ผมลงลงไปห้าม
มอไซค์ผมจอดอยู่ข้างสตาร์ทไว้ไม่ได้ดับเครื่องไง
ก็เคลียร์ไปคุยกันมาบอกพอพอเลิกกันมันก็กระโดดฟ้ามอไซค์ผม
ขี่หนีเลย ขี่หนีไปประมาณห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรก็เลี้ยวเข้าซอย
ผมก็ขี่ได้จะถึงซอยแล้วเขาวิ่งออกมาปาดฟันเลย
ฟันรถผมก็ล้มกิ้งแขนดอกเข้าไปนู่นหัวชนกำแพง
แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาฟันฟันปั๊บผมบอกเอ้าจำกันไม่ได้เลยฟันกันแล้ว
จะจับให้น้องก็แยกการห้ามกันไปจะทะเลาะกันทำไม

ครับโดนเหตุก็จะถ้าเกิดเขาไม่เอามอไซค์ผมไปผมก็ไม่โดนหรอก
เขาขโมยมอไซค์อีกกระโดดคล่อมมอไซค์ผมแล้วก็หนีเลย
คือเนี่ยไปช่วยห้ามแต่เจ็บตัวใช่ไหมหลายคนเวลาเห็นแบบนี้ก็เลยแบบ ไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าไปช่วยนะ
แต่ทีนี้พี่อนุชาติเขาเห็นว่ารู้จักกันคนซอยเดียวกันก็อยากช่วยห้ามก็เลยโดนไปเลยนะฮะ
ก็ท่านที่เห็นแบบนี้อาจจะต้องใช้วิธีการอย่างอื่นใช่ไหมบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายยิ่งถือมีดอยู่อย่างเงี้ยอันตรายนะครับ
ความคืบหน้าในการติดตามตัวในหนึ่งนะครับตำรวจสพพระสมุทรเจดี บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ ในหนึ่งเนี่ย หนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับเชื่อว่า คงจะไปไหนไม่ไกล
ที่ก่อเหตุไปแล้วนะครับ ตำรวจได้ตรวจสอบข้อมูลยังพบว่าในหนึ่งนั้น
เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนสุขสวัสดิ์แปดสิบหกนะครับมีพี่น้องสามคนในหนึ่งเป็นพี่คนโต
แต่ปรากฏว่าทั้งสามคนเป็นวัยรุ่นที่ชอบมีเรื่องมีราวกับชาวบ้าน
มีเรื่องมานับครั้งไม่ถ้วน จนคนในชุมชนเนี่ยแบบเอือมระอา

ตำรวจสพพระสมุทรเจดีบอกว่าในหนึ่งกับน้องๆเป็นวัยรุ่นที่ไม่เกรงกลัวตำรวจ
เมื่อประมาณปีที่แล้วสายตรวจเคยไปปฏิบัติไปปฏิบัติหน้าที่ในซอยนะครับ
ก็เคยถูกในหนึ่งดักเอามีดไล่ฟันจนต้องหนีมาแล้วครั้งหนึ่ง
นี่ฮะส่วนน้องคนเล็กตอนนี้ก็ถูกจับดำเนินคดีอยู่
ฐานทำร้ายร่างกายและเสพยาเสพติด
โอ้โหสามคนพี่น้อง ไม่มีใคร ช่วยใครได้เลย
โอ้โห เป็นขาโจอยู่ในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังจับไม่ได้นะฮะอ่าครับ